ไหนก็ไหนแล้วไปดูเรื่องที่ดีกันบ้างดีกว่านะคะ

ไปนู่นณเดชน์กับยายาเลยจ้า
ล่าสุดนี่แหละพาคุณแม่ไปไหว้พระที่พม่า
ไปกันสองคุณแม่ด้วยแม่แก้วแม่ปลาเนอะ
ด้วยความเขาสนิทกันก็เป็นทองอยากให้เป็นทองแผ่นเดียวกัน

ถามว่ารอบนี้ไปไหว้พระขอพรเรื่องอะไร

พร้อมบอกว่าหนูก็ถือเคล็ดเขาห้ามบอกใคร

เอาไปฟังยายาค่ะ

ถ้าเราอธิษฐานแค่ไหนแต่เราไม่ไม่ลงมือทำอะค่ะ

การเข้าวัดสำหรับย่ากับณเด

แต่เหมือนแบบมันเราเราได้อะไรคืนกับตัวเองได้ด้วยค่ะ
คู่หมากคิมเขาก็เหมือนคุยกันเรื่องแต่งงานแล้วคู่เรา
หนูกับพี่แบร์มักจะไม่ตั้งเป้าอะไรกันเลยค่ะ
คือให้มันตามที่มันเป็น
มาณนั้นนะคะ ถ้าเกิดคุณแม่เกิดพร้อมไหมคะ

รอต่อไปนะจ๊ะว่าคิวโชคดีของน้องยายากับพี่ณเดชน์
คิวเลิกงามยามดีเมื่อไหร่ ค่ะมาดู